เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่คอนโดมิเนียมสูงถึงยี่สิบเจ็ดชั้น
แล้วมันถล่มลงมาแล้วคือ
เขาก็ตั้งข้อสงสัยว่ามันเป็นเรื่องของโครงสร้างหรือเปล่า
เพราะว่าคอนโดแห่งนี้คือเขาอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์เพราะว่าคนงานเนี่ยเสียชีวิตเลยนะคะ
คนมีบาดเจ็บอีกหลายคนด้วย
และล่าสุดเนี่ยเหมือนกับทางบริษัทเองเขาออกหนังสือชี้แจงแล้วนะ
แต่เราไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันก่อนว่า
หลังจากที่คอนโดมิเนียมสูง ยี่สิบเจ็ด ชั้น
อย่างที่บอกว่าอยู่ระหว่างกำลังก่อสร้าง
ตรงนี้อยู่ที่ไหนแถวถนนประชาราชค่ะ
ใกล้กับสี่แยกบางโพเขตบางซื่อกรุงเทพ
ตรงนั้นเนี่ยหน้าไซส์งานเนี่ยเขาก็ตอนที่เกิดเหตุนะคะ
ยังมีคนงานต่างด้าวอยู่บริเวณนั้นหลายคน
หลายคนอยู่ในอาการตื่นตระหนกตกใจ

ตรวจสอบก็ไปเจอว่ามีคนบาดเจ็บเนี่ยถึงห้าราย
แล้วก็พบแรงงานผู้ชายค่ะเสียชีวิตหนึ่งศพด้วย
คือคนบาดเจ็บทั้งสามรายเนี่ยก่อนหน้านี้ทางไซต์งานเนี่ย
เขามีการเอารถกระบะไปส่งที่โรงพยาบาลก่อนแล้ว
ส่วนคนบาดเจ็บที่เหลือเนี่ยทางด้านของกู้ชีพค่ะ
ปเต็กตึงเขานำส่งโรงพยาบาลวชิระพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยกลุ่มคนงานเขาเข้าไปปรับแต่งพื้นที่นะคะ
มีเรื่องของการเทปูนซีเมนแต่โครงเหล็กเนี่ยที่ค้ำยันอยู่ที่ชั้น ยี่
แล้วก็ชั้นยี่สิบเจ็ดมันซุดตัวลงมาค่ะแล้วคนงานก็เลยตกลงมาถึงชั้นหนึ่ง
นี่แหละเลยเป็นเหตุที่ทำให้คนงานคนหนึ่งค่ะที่ชื่อว่านายซูมิลทาย
อายุยี่สิบปีสัญชาติเมียนมาเสียชีวิต ส่วนคนงานอีกห้าคนตกลงมาเหมือนกันแหละ ค่ะ
แต่ตกลงมาอยู่คาติดอยู่บริเวณชั้นยี่สิบหกคือจากยี่สิบเจ็ดเนี่ยลงมายี่สิบหกมันชั้นเดียว
ก็เลยทั้งหมดก็เลยยังได้รับบาดเจ็บไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ทางด้านของคนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณยุภาวัยเสียงเพราะเนี่ย
บอกว่าเหตุการณ์ตอนที่เขาได้ยินเนี่ยเขาได้ยินเสียงดังโครม
ตอนวันที่สามสิบช่วงห้าทุ่มครึ่งตรงที่ก่อสร้างนี่แหละ
ตอนนั้นได้ยินยังไม่รู้หรอกว่าอะไรแต่รีบวิ่งไปดูเดี๋ยวลองฟังเขาเล่าเหตุการณ์ค่ะ
หน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจนครบานบางโพ
ชุดพิสูจน์หลักฐานก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ไปหาหลักฐานกู้ภัยก็ระดมกำลังนะคะ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
ซึ่งหลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะมีการเรียกคนงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะคนที่คุมงานก่อสร้างนี่แหละมาสอบปากคำอย่างละเอียด
พร้อมทั้งประสานสำนักงานเขตบางซื่อและกรุงเทพเข้ามาตรวจสอบอาคารดังกล่าวนะคะ
ซึ่งล่าสุดปิดกั้นพื้นที่อาคารนี้ให้เป็นพื้นที่อันตรายไว้ก่อนแล้ว
เพื่อพิจารณาแจ้งข้อหาผู้กระทำประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บรวมทั้งเสียชีวิตด้วยค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะเป็นความคืบหน้า
จากทางบริษัทที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะคะแห่งนี้
ก็คือชื่อบริษัทตพีรกฤษจำกัดค่ะ
เขามีการชี้แจงผ่านทางหนังสือแบบนี้นะคะ
เป็นแถลงการของบริษัทว่ามีการตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างช่วงที่เทคอนกรีตกองไว้แล้วเกลี่ยไม่ทัน
ทำให้มันไม่เกิดความไม่สมดุลในการกระจายน้ำหนัก
เลยเป็นเหตุให้นั่งร้านเนี่ยมันเกิดการซุดตัวนะคะ
ทางบริษัทเนี่ยจะให้วิศวกรรวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่ง
แต่สาเหตุยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากการทรุดตัวของโครงสร้างอาคารแต่อย่างใดนะ
เพราะตอนแรกเนี่ยที่เป็นข่าวออกไปก็บอกว่าเอ๊ะหรืออาคารมันทรุดตัวพังถล่มลง มาหรือเปล่า ค่ะ
ล่าสุดมันเป็นเรื่องของนั่งร้านนั่นเองนะคะที่ทรุดตัว
บริษัทเองขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และจะให้ความช่วยเหลือดูแลเยียวยาครอบครัวผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตต่อไปค่ะ